ไม่มีจ้าเป็นขบวนแห่ทำบุญ

เป็นพี่ก้าวอำพรแหวนเพชรคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นคุณแพทย์นับประพาคุณออมสุชา
คุณอ้นเดอะสตาร์แล้วโอ้โหอินฟูมากมาย

โอ้โหทั้งประเทศไทยคุณผู้ชมงงมากค่ะ

ตรงดิ่งเข้าวัดสุทัศน์คุณผู้ชม
ตรงเสาชิงช้าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า
โบสถ์ด้านหลังเนี่ยเขามีท้าเวท
เป็นรูปปั้นนะคะที่ตั้งมาอยู่ตั้ง

ด้วยความขลังคุณผู้ชมนะคะก็เขามีเคล็ดลับนิดนึงยังไงพี่แจ๊ค

อ่านะคะแล้วเอาไปถวายพร้อมกับสับปะรดหนึ่งลูก
แต่เทคนิคก็คือมากกว่านั้น

เขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะตรงแบบว่ากลีบกุหลาบ
เหมือนแม่ฮายทำเนี่ยแม่ฮายเขากระซิบเคล็ดลับแล้วเออเขียนเข้าไปแล้วแม่ฮายแกท่องอยู่นะฉันต้องถูกเลขฉันต้องรวยเห็นไหมสะกดติดเข้าไปอย่างนี้เลย
ใครนะแจ๊คอย่าบอกใครหนูไม่บอกใครหนูบอกแฟนๆจริงนะคะหลังจากนั้นนะคะแม่ก็ไปวางไว้สักพัก

แจ๊กกะลีนมาเลยแจ๊กกะลีนมาเดี๋ยวแม่จะบอก
นี่มากับพี่อำพรแหวนเพชรที่
อย่างที่ทราบไปตอนนี้แกชื่อเล่นว่าเกรดใช่ไหมก่อน

รวมไปถึงเลขงวดล่าสุดพรุ่งนี้

เรามาขอพรจากปู่ท้าเวสุวรรณค่ะที่นี่นะคะ

จริงแล้วก็ได้ครูบาอาจารย์ของพี่ฮายนี่แหละ
เป็นคนเปลี่ยนชื่อให้
แต่ว่าความเป็นมาเป็นไปที่จะมาเจอกันเนี่ย
ถ้าเล่าแล้วมันบุญชูมากเลยนะคะ

งวดนี้ลาบก้อนใหญ่เงินก้อนโตก็ต้องเข้าแล้วล่ะ
เอาง่ายเลยหนูขอเลขเลยค่ะ

คุณถามเลขกันหน้าโบสถ์หน้าวัดกันเลยหรือพี่แจ๊กรีน

ถูกต้องทาเวทเป็นพยานอยู่ด้านหลัง
ท่านก็บอกว่าเอ้ามันกล้าขอค่ะก็ฆ่าให้
เอาไปแม่ฮายโดนบันดาลใจจิตไปเลย

ด สี่ศูนย์สองสอง จิกกล้องตาแตกไปเลย
เลขเยอะ คิดว่าเบอร์โทรศัพท์ ไม่ไหว